โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวว่าหลานชายถูกทำร้าย
แล้วก็โพสต์ใบหน้าของหลานชาย
ที่บริเวณใต้คิ้วซ้ายมีเลือดไหลออกมา
และข้อความแชทข่มขู่จากเพื่อนโรงเรียนเดียวกันของหลานทั้ง
ทั้งที่หลานก็ย้ายโรงเรียนเป็นวันแรก
ล่าสุดนะครับทางผู้โพสต์พาหลานเข้าแจ้งความที่สอนอสแหมดำแล้วนะครับ
อ้างว่าเป็นเด็กนักเรียนชั้นป๕
โดยมีข้อความบอกว่าอย่าห้าว
และถามโต้ตอบกับคู่สนทนาประมาณว่าแอบชอบใคร
ซึ่งภาพแชทนี้ได้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
พร้อมกับภาพของเด็กนักเรียนชายที่ถูกทำร้ายร่างกายเลือดอาบหน้า
โดยผู้ปกครองของเด็กชายที่ถูกทำร้ายร่างกายก็ระบุข้อความยาวแบบนี้แหละครับ
โพสต์ไว้บอกว่าหลานเพิ่งไปเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

เป็นวันแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง
เมื่อกลับมาก็มีข้อความจากแชท
เพื่อนร่วมโรงเรียนมาข่มขู่แล้ว
แล้ววันอังคารหลานก็หยุดเรียนไป๑วัน
พอวันพุธก็ไปส่งหลานที่โรงเรียน

และฝากดูนักเรียนที่ส่งข้อความมาขู่ด้วย
ว่าคนที่ข่มขู่ทางแชทเนี่ย
กลัวว่าจะมาทำร้ายร่างกายหลานอีก

แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น

กลับถูกเด็กนักเรียนกลุ่มนั้นเรียกไปหา
กระชากคอเสื้อและต่อยหลายทีจนเลือดอาบ
ต้องวิ่งหนีออกมากลับบ้านเอง
ซึ่งขณะนั้นคุณครูก็ไม่ทำอะไร
ทั้งที่ฝากให้คุณครูดูแลแล้ว

สอบสวนฝ่ายเราฝ่ายหลานอยู่ฝ่ายเดียว
โดยไม่เรียกนักเรียนที่ต่อยหลานมาสอบสวนเลย
ผมเลยขอโพสต์ขอความเป็นธรรม
เนื่องจากพอบอกให้เรียกผู้ปกครองฝ่ายคู่กรณีมา

ไม่ยอมสอบสวนเด็กคู่กรณี
โดยยืนยันว่าหลานไม่เคยรู้จักเด็กคนนั้น
เพราะเพิ่งจะย้ายโรงเรียนแห่งนี้มาได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อขอพบ
กับผู้มนวยการโรงเรียนดังกล่าวเลยนะครับ
ซึ่งอนุญาตให้ถ่ายภาพได้แต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์ใด
โดยเมื่อช่วงเช้าวานนี้ทางโรงเรียน
เรียกนักเรียนในโรงเรียนมารวมกันที่สนาม

พร้อมชี้แจงเรื่องนี้ให้เด็กฟัง

จะเอาผิดผู้ปกครองที่โพสต์ข้อความ
ฐานความผิดนำข้อมูลอันเป็นเท็จ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหมินประมาทครับ

ว่าเด็กนักเรียนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ได้มาสมัครเข้าเรียนเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม
ซึ่งทางโรงเรียนเห็นว่าน่าจะมีปัญหามาจากโรงเรียนเก่า
แต่ก็ได้ให้โอกาสเด็กในการเข้าเรียนชั้นปหก
โดยเด็กมาเรียนวันแรกเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม
แล้วก็หยุดเรียนไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ส่วนวันเกิดเหตุนั้นนะครับเด็กได้วิ่งหนีกลับบ้าน
ได้ให้ครูไปตามเด็กและผู้ปกครองมาโรงเรียน
เพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น

แต่เมื่อมาถึงผู้ปกครองกลับจะเข้าไปทำร้ายร่างกาย
เด็กฝ่ายตรงข้ามหรือเด็กคู่กรณี
คุณครูและผอจึงต้องพยายามเข้าห้าม
และผู้ปกครองลายนี้นะฮะกับเด็กก็พากันกลับบ้านไป
และไปโพสต์เรื่องราวดังกล่าวไว้ในโลกโซเชียล
โดยครูและผู้มนวยการมองว่าเรื่องเด็กทะเลาะกัน

เมื่อเกิดเหตุทางโรงเรียนก็พยายามหาทางแก้ไข
แต่ผู้ปกครองทำไมถึงไม่ยอมรับฟังเหตุผล

เขาบอกอ้าวเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย

ก็อยากรับฟังคำชี้แจงแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมที่สุดไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกเพราะว่าจิตใจเด็กในการที่ต้องเข้าไปเรียนโรงเรียนนี้อีก
แล้วไปเจอคนที่เคยทำร้ายร่างกายอีกแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ
ผู้ปกครองที่โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานสแหมดำแล้วนะครับ
โดยตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
หาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยาหลักฐาน
เนื่องจากยังมีหลายฝ่ายที่พูดไม่ตรงกัน
ตอนนี้ห่วงแต่สภาพจิตใจของเด็กแล้วครับ
แล้วก็เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วไง